ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม คนร้าย เจ็ด คนแต่งกายด้วยชุดลายพราง บุกเข้าไปก่อเหตุอุกอาจ ยิงนายวรยุทธ์สังหลัง หรือผู้ใหญ่บัตรและครอบครัว
รวม แปด ศพ ที่บ้านพักส่วนตัวในตำบลบ้านกลาง อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่
ทันทีที่เกิดเหตุมือสืบสวนระดับพระกาฬของเมืองไทยต่างมุ่งหน้าสู่ภาคใต้

โดยมีแม่ทัพใหญ่อย่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เป็นนักสืบแถวหน้า
ลงมือคลี่คลายค้นหาตัวคนร้ายที่มีจิตใจอำมหิต
ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กตัวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลก
หวังลากตัวคนร้ายทั้งหมดมาดำเนินคดี
ทันทีที่ลงพื้นที่แม้แนวทางจะยังไม่แน่ชัด
แต่ตำรวจมุ่งประเด็นในสี่เรื่องหลัก
คือโรงโม่หิน ไล่ที่ ยาเสพติด และชู้สาว
แต่นั่นกลับกลายเป็นประเด็นลวงให้คนร้ายตายใจ
แต่เป้าหมายที่เร่งหาคำตอบคือประเด็นจำนองที่ดิน
ซึ่งเคยมีปัญหากับนายทุนมาอย่างยาวนาน
หลังการจำนองที่ดินถูกมุ่งเป็นประเด็นหลักที่ตำรวจเร่งคลี่คลาย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ค้นทั่วนครศรีธรรมราชและภูเก็ต จึงพบข้อมูลสำคัญ
ว่าก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บัตรมีปัญหาเรื่องที่ดินกับบังฟัด
หรือนายสุริฟัฒน์บ้านนบวงศกุลที่เคยข่มขู่ถึงขั้นหมายเอาชีวิตกันมาแล้ว
พยานหลักฐานเริ่มบ่งชี้ว่าบังฟัตมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไม้เด็ดอย่างมาตรา สี่สิบสี่ จึงเป็นอาวุธสำคัญที่สุด
หลังพบตัวเป้าหมายก่อนนำตัวมาเค้นสอบอย่างหนักในค่ายทหาร
ไม่เว้นแม้กระทั่งเมียสาวคู่ชีวิต
จนสุดท้ายบังฟัสสารภาพอย่างหมดเปลือกว่าเป็นผู้ลงมือ
โดยสาเหตุมาจากความแค้นเรื่องหนี้สินกว่า สิบ ล้านบาท
ทั้งยังซัดทอดว่ามีลูกน้องอีกหกคนที่ร่วมกันลงมือ
สุดท้ายตำรวจตามรวบได้ทั้งหมด
แต่เมียสาวคู่ชีวิตนั้นกลับอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หลังตะวันตกดินท่ามกลางความมืด
ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดว่าตำรวจจับผู้ร่วมขบวนการได้ทั้งหมด
ทุกสื่อต่างมุ่งหน้าไปยังค่ายทหาร หวังได้รับความชัดเจน

ตำรวจนำรถสไลด์ที่ด้านบนมีรถเก๋งคลุมผ้าใบมิดชิด
โดยมีนายตำรวจพามาด้วยตัวเอง
แต่กลับปิดสื่อไม่มิดเพราะผ้าใบขาด
และพบว่ารถยนต์คันนี้คือรถยนต์ของคนร้ายที่ใช้เป็นยานพาหนะเพื่อหลบหนี
ความกระจ่างเริ่มชัดเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมายืนยันท่ามกลางนักข่าวนับร้อยชีวิต

อีกไม่กี่นาทีต่อมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อบอกเที่ยงคืนนี้จะพาไปที่เกิดเหตุ
เที่ยงคืนตรงตามคำสัญญาลูกผู้ชาย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมทีมงานขับรถพาผู้ต้องหา
ออกจากค่ายมุ่งหน้าสู่จังหวัดพังงา
ขบวนรถกว่า ห้าสิบ คันขับตามกัน
ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น
ตีสองตรงรถทุกคันจอดที่ป่ารกที่ปากแดด

จึงพบรถยาริสสีบอลเทาของผู้ใหญ่บัตรถูกเผาจนสิ้น
แต่ภายในยังหลงเหลือชุดลายพรางที่ก่อเหตุ
จากนั้นรถทุกคันมุ่งหน้าเข้าป่าลึก

ค้นอีกจุดที่คนร้ายนำปืนมาฝัง
แต่ละจุดพบทั้งซิมการ์ด เมมโมรี่ และปืนสั้นของผู้ใหญ่
รวมถึงปืนยาวบีบีกันของคนร้ายกระจายอยู่แต่ละจุดไม่ไกลกัน
ก่อนพบว่าบ้านหลังนี้กลับกลายเป็นของหนึ่งในทีมคนร้ายที่ลงมือเอง
เพียงห้าวันที่ตำรวจเร่งล่าตัว
ชุดสืบมือพระการเร่งแกะลอยทั้งวงจรปิดและเส้นทางหนี
อีกหนึ่งปมที่เร่งคลี่คลายคือชุดลายพราง
คนร้ายยอมรับว่าอยากหลอกให้คิดว่าเป็นทหาร
ทั้งยังเรียกบังฟัตว่าผู้พัน
ลูกน้องที่ไปว่าหมู่กับจ่า
ลงทุนเปิดดู YouTube เลียนแบบจากหนังฟอร์มยักษ์
แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งหมดเป็นคนธรรมดา
มีนาคมปีหน้าคือวันพิพากษาของคดีนี้
และแม้จะผ่านมานานกว่าครึ่งปี
แต่แน่นอนว่าร่องรอยความเจ็บปวดและภาพของเหตุการณ์
ยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนในบ้าน
สิ่งเดียวที่มุ่งหวังคือต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนตาย
ทั้งยังหวังให้ผู้ต้องหาทั้งแปดคนได้รับกรรมที่ตัวเองก่อไว้อย่างสาสม